เรื่องนี้เนี่ยย้อนกลับไปไกลนิดนึงนะคะต้องย้อนกลับไปถึงยุคสงครามเย็น
นั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่ารัสเซียเมื่อก่อนไม่ได้ชื่อรัสเซียรัสเซียคือสหภาพโซเวียต
เป็นประเทศใหญ่เรียกว่าเป็นมหาอำนาจที่ต่อกรอยู่กับสหรัฐอเมริกาเลยก็ว่าได้
สหภาพโซเวียตนะตอนนั้นเนี่ยถือเป็นประเทศที่ใหญ่มากแต่หลังจากจบสงครามเย็นลงค่ะ
สหภาพโซเวียตเนี่ยแตกกระจายออกกลายเป็นทั้งหมด สิบห้า ประเทศ
ซึ่งแกนหลักของสหภาพโซเวียตก็คือรัสเซีย ในขณะเดียวกันประเทศอื่นๆโดยรอบเนี่ยค่ะ
เขาก็แยกออกไปเป็นประเทศอิสระ รัสเซียกับยูเครนจริงๆแล้วเป็นประเทศที่เรียกได้ว่ารักกันมาก
มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดเหมือนพี่เหมือนน้องกันเลยก็ว่าได้ คนในยูเครนพูดภาษารัสเซียก็หลายคน
ฝั่งตะวันออกที่เป็นพรมแดนติดกับรัสเซียคือเป็นความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดสนิทกัน
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รัสเซียบุกอยู่บุกไครเมีย ไครเมียเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เป็นอยู่ที่ทางด้านล่างเป็นคาบสมุทรใกล้กับทะเลดำ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่พิพาทระหว่างยูเครนยูเครนและรัสเซียมาก่อน
เมื่อประธานาธิบดีที่เป็นฝั่งโปรรัสเซียหรือว่าสนับสนุนรัสเซียถูกปลดออกจากยูเครน
รัสเซียตัดสินใจบุกไครเมียทันทีแล้วยึดไครเมียเป็นของตัวเอง
เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยทำให้รัสเซียกับยูเครนแตกความสัมพันธ์กันเรียกว่าแทบจะร้าวฉานเลยก็ว่าได้
ทำให้ชาวยูเครนเองก็แบ่งออกเป็นสองฝ่ายค่ะ
ฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายที่ฝักฝ่ายยูเครนนี่แหละเราอยากจะเป็นประเทศอิสระ
อีกฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายที่ยังอยากอยู่ภายใต้การดูแลของรัสเซียของพี่ใหญ่ของอดีตสหภาพโซเวียตอยู่
กลุ่มนี้เลยถูกเรียกว่าเป็นกระบดแบ่งแยกดินแดน
ซึ่งกลุ่มกระบดแบ่งแย่งดินแดนนี้ค่ะคุณผู้ชมจะเห็นแผนที่ที่กระพริบอยู่
ตรงนั้นคือแคว้นโลฮานส์และโดเนสฝั่งตะวันออกที่ติดกับรัสเซีย
กลุ่มกระบดแบ่งแยกดินแดนก็เข้าไปยึดพื้นที่ตรงนั้น
หลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการต่อสู้ภายในยูเครนระหว่างภูมิภาคตรงเนี้ย
สองแคว้นนี้เขาจะเรียกรวมกันว่าเป็นภูมิภาคดอนบาส
มีการต่อสู้ระหว่างทหารยูเครนกับกลุ่มกระบดที่สนับสนุนรัสเซียอยู่ตลอดเวลานะคะ
ถึงขั้นต้องมีการลงนามข้อตกลงกัน
ทางสองแคว้นนี้ก็พยายามที่จะประกาศตัวเป็นรัฐอิสระให้ทุกชาติยอมรับตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด
แต่รัสเซียเองก็ไม่ยอมรับนานาชาติเองก็ไม่ยอมรับ
เขาเริ่มมีการขยายกองกำลังพันธมิตรมากขึ้น
รวมแล้วตอนนี้มีทั้งหมดสมาชิกเนี่ยสามสิบประเทศ
เข้ามาทางยุโรปกลางเข้ามาทางยุโรปตะวันออก
รัสเซียเริ่มรู้สึกว่านี่คือภัยคุกคามนี่คือความไม่มั่นคงของรัสเซีย
ทำให้รัสเซียเนี่ยพยายามที่จะขอเรียกร้องว่า
ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปูตินตัดสินใจลงนามเลยนะคะ เซ็นรับรองให้โดเนสกับโลฮานเป็นรัฐอิสระทันที
ตอนนี้หลายประเทศก็เริ่มกังวลแล้ว หลังจากที่เซ็นรับรองให้โดเนสแล้วก็โลฮานเป็นรัฐอิสระแล้ว
วันถัดมาปูตินส่งกองกำลังเข้าไปสองพื้นที่สองพื้นที่นี้ทันทีนะคะ โดยบอกว่าจะเข้าไปรักษาสันติภาพตรงนี้
เพราะว่าในขณะเดียวกันตรงพื้นที่ตรงนี้ยังมีการสู้รบระหว่างกลุ่มกบฏแล้วก็กองกำลังทหารของยูเครนอยู่
สิบสอง กุมภาพันธ์ส่งทหารเข้าไป หลังจากนั้น ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ เอาเวลาท้องถิ่นตีห้าห้าสิบห้านาที
บ้านเราแปดโมงเช้าค่ะปูตินออกมาแถลงผ่านทางทีวีเลยว่า
เราจะเปิดปฏิบัติการพิเศษทางทหารกับยูเครนแล้วส่งกองกำลัง
หลังแถลงจบปุ๊บปูตินสั่งยิงทันทีมี
เสียงระเบิดดังขึ้นที่กรุงเคียฟที่ลาวิฟที่คาวิฟ
แล้วก็ทั่วทุกเมืองใหญ่โดยรอบของยูเครน

คือกองทัพของรัสเซียที่ฝากเอาไว้ที่เบลารุส
ที่อยู่ที่รัสเซียเองแล้วก็อยู่ที่ไครเมียเอง
ส่งเข้าตีกรอบรอบด้านยูเครนทุกด้านเลย
ทำให้ตอนนี้เนี่ยยูเครนคือตกที่นั่งลำบาก
แต่ในขณะเดียวกันอยากจะให้เขยิบออกไปดูทางขวาอีกหน่อย
เพราะมีการเอากองกำลังพันธมิตรสามสิบประเทศเนี่ย
มาวางเรียงเอาไว้รออยู่แล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเหมือนกัน
ไล่ตั้งแต่เอสโตเนียด้านบน ลัตเวีย ลิทัวเนีย โปแลนด์ โรมาเนีย
แล้วก็ ขออภัยแล้วก็เบลแกเรียนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันอาจจะไม่ใช่การเผชิญหน้ากัน
ระหว่างรัสเซียกับยูเครน
แต่มันเปรียบเสมือนการเผชิญหน้ากันระหว่างรัสเซียแล้วก็ฝั่งตะวันตก
อันนี้คือสิ่งที่หลายคนเป็นกังวลกันว่า
แล้วถ้าเขาจะตีกันขึ้นมาจริงสงครามโลกจะเกิดไหม
สงครามโลกนี่คำนี้นี่น่ากลัวเหลือเกิน